ดูหน่อยค่ะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมไปยิงแฟนตัวเองจนแฟนเนี่ยได้รับบาดเจ็บ สาหัสเลยนะ ครับครับ
แล้วหลังจากยิงเสร็จก่อเหตุเสร็จเนี่ยตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวเขาได้ ด้วยค่ะครับ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจสนดินแดงคุณผู้ชมเข้าไปตรวจสอบเลยเห็นไหม
มันมีเหตุการณ์ที่มีคนยิงกันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดูในห้องสิโอ้โห

ใช่ค่ะเกิดขึ้นที่ชั้นสองของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะที่ถนนประชาสงเคราะห์

แล้วพอไปตรวจสอบนะเจอแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ย
แฟนเขาเนี่ยเป็นสาวสอง ใช่ครับ
ก็คือนาย นายอิสระจันดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ทีนี้เขานอนแบบจมกองเลือดอยู่แล้ว

ใช่โดนยิงค่ะยิงเข้าท้ายทอยกระสุนฝังในนัดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ถามว่าคนก่อเหตุโอ้โหเห็นคราบเลือดแล้วแบบเต็มพื้นไปหมดเลย

นายนิคมอยู่ในห้องพักเดียวกันนั่นแหละเขาไม่ได้หนีนะ
เดินไปเดินมาเอาบุหรี่มาจุดสูบสูบอยู่นั่นนะคะ

ไอ้ที่เปิดตู้เย็นนั่นแหละหยิบน้ำกระท่อมที่แช่ไว้เอามาจิบอยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วตอนแรกอะไม่ได้บอกความจริงกับตำรวจนะ บอกว่ามีปากเสียงกับแฟนที่เป็นสาวสองเลยนำอาวุธปืนปากกายิงใส่แล้วก็เอาไป ทิ้งลงท่อระบายน้ำชั้นล่างอพาร์ตเมนต์ ครับ อ่า
คือตำรวจเค้นสอบอาวุธปืนอยู่ไหนอาวุธปืนอยู่ไหนเขาก็บอกผมเอาไปทิ้งในท่อระบายน้ำแล้ว
แล้วทำไงรู้ไหมตำรวจก็ต้องโอ้ โห ถอดส่งถอดเสื้อลงไปในท่อน้ำน่งน้ำเน่าก็ต้องลงไปเพื่อที่จะ งัด ท่อสิ หาอาวุธปืน
แล้วคุณเห็นไหมที่ตำรวจลงไปหาแบบนี้เป็นชั่วโมงนะทำไมหาไม่เจอถ้าเกิดว่าบอกว่าทิ้งอยู่ตรงนี้ก็ต้องหาเจอสิ

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายนิคมไปที่โรงพัก
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำว่าเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น

พยายามฆ่าผู้อื่นถึงแล้วก็มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องพรบ

ใช่ฮะ แจ้ง ข้อหาหนักนะ เออเนี่ยเขาก็ นำตัว ส่งดำเนินคดีนะ
เขาเครียดครับผมขออนุญาตสูบบุหรี่นะฮะ
อนุญาตจิบน้ำท่อมหน่อยฮะ อืม